เมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นำโดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวสรุปสำนวน
คุณแตงโมในชั้นพนักงานแล้วเนี่ยนะ

มีความเคลื่อนไหวจากบรรดาเหล่าดาราแล้วก็เน็ตไอดอลชื่อดังต่างๆนะคะ
ให้คุณผู้ชมฟังคนแรกก่อนคุณแม่สิตาง
แกบอกว่าแกยังติดใจคาใจในประเด็นการฉี่ท้ายเรือของคุณแตงโม
เพราะฉะนั้นชวนคนไทยหัวใจเดียวกันหนึ่งล้านคนค่ะ
ส่งรูปหัวใจและเซ็นในเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
ส่งไปที่คุณแม่สิตาง เดี๋ยวเราจะไปทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมด้วยกัน คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศบาง
ช่วงบางตอนนะคะยังน่าพูดลื่นหนึ่งล้านหัวใจคนไทยค่ะ พร้อมบัตรสำเนาบัตรประชาชน รับรองสำเนาว่าเพื่อคดีแตงโมภัทรธิดาส่งมา ที่ช่องทางของสิตางบัวทองนะคะ เราจะ
แตงโมไม่เยี่ยวจำไว้ นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่า คุณแตงโม ไม่ได้ไป ขอหนึ่ง ล้าน หัวใจคน ไทยค่ะ
ฉี่ท้ายเรือ จนกระทั่งตกเรือเสียชีวิตนะคะ คุณแม่สิตางบัวทอง บอกว่าหลังจาก
ฟังแถลงข่าวจากตำรวจก็ยังมีข้อสงสัย
โดยเฉพาะประเด็นนี้แหละค่ะนั่งปัทว

ก็เลยอยากให้คนที่รักแตงโมหนึ่งล้านคน
ส่งหัวใจพร้อมกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
เซ็นระบุเพื่อคดีแตงโมพัทธริธิดา
ส่งมาให้กับคุณแม่สิตางเราจะสู้ไปด้วยกัน
เพราะเราจะไม่หยุดทวงความยุติธรรมคืนให้กับคุณแตงโม
อกจากนี้คุณสีตางยังมีการโพสต์อีก
ว่าในวันนี้คือ ยี่สิบเจ็ดเมษายน รอฟังความเห็นจาก อัยการขอหนึ่งล้านหัวใจคน ไทยค่ะพร้อม
ความกดดันตอนนี้ไปตกอยู่ที่อายการหรือเปล่านะคะ

เพื่อนสนิทของคุณแตงโมมีการโพสต์ภาพถ่ายเหมือนกันนะคะ
พร้อมกับข้อความลงในเฟซบุ๊คค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพเก่าแล้วก็นี่ค่ะโพสต์ข้อความบอกสะเทือนใจ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพของคุณแตงโมกับคุณแอนนา
สมัยที่ทั้งสองคนเนี่ยคือเพิ่งเข้าวงการนะคะ
คุณแอนนาบอกว่าขอโทษนะที่ทำได้เท่านี้อีกไม่กี่วัน
ก็ต้องส่งแตงโมไปไกลแสนไกลแล้วลาก่อนนะนะคะ
ส่วนคุณฮิปโปค่ะคุณผู้ชมบอกเพียงสั้นบอกว่า
ผลสรุปของคดีไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้
จะพูดว่าโล่งอกก็พูดได้ไม่เต็มปากนะคะ
อีกคนหนึ่งน่าสนใจไม่ค่อยออกมาแสดงความคิดเห็น
คุณตายสายทานนิยมการอดีตนักร้องนักแสดง

จริงตอนที่เกิดเหตุคุณตังโมตกเรือเนี่ยนะ
คุณสายทานเนี่ยแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะ
เชียลมีเดียของเธอนะฮะ ใช่ แล้วก็เงียบหายไป และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ออกมา
แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวน
ในชั้นพนักงานพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
คุณตายสายทานโพสต์บอกว่าคลิปในแถลงข่าว
คลิปในการแถลงข่าวชาวโซเชียลเคยเห็นกันแล้ว
มีทุกคลิป ยกเว้นคลิปตอนคุณแตงโมฉี่
เกาะขาแซนอันนี้สำคัญมาก
ตั้งข้อสงสัยทรายในรองเท้าจำได้ไหม
มีใครถอดรองเท้าแล้วมาเคาะทราย
จ๊อป จ๊อปถอดรองเท้าแล้วมาเคาะทรายจากรองเท้าออก
คุณตายสายทานบอกว่ายังสงสัย
แผลคนบนเรือแต่ละคนมาจากไหนยังคงสงสัย
กุญซื้อคือใครทำไมต้องให้โกหกยังคงสงสัยค่ะ
ส่วนการเก็บหลักฐานตั้งแต่เรือการตรวจแอลกอฮอล์
ตรวจเส้นผมของโรเบิร์ตการทิ้งหลักฐานลงในแม่น้ำ
แล้วสุดท้ายผลสรุปคือการให้การเท็จ
คืออะไรกันแน่ ยังคงสงสัยนะคะ อืม
ถ้าเป็นอุบัติเหตุมีคำถามในใจอีกหมื่นล้านคำที่อยากรู้
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจแถลงแล้วว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ
มีคนทำการโดยประมาทแล้วเป็นผลทำให้คุณแตงโมเธอเสียชีวิตค่ะ
ส่วนคุณแท็กพระรันยูครับโพสต์เหมือนกันบอกว่า
มันจบนานแล้วที่จริงไม่ต้องรอถึงวันนี้หรอก
หมายถึงเมื่อวานนะฮะแล้วก็เป็นข้างหลังแบ็คกราวสีดำครับ
ส่วนคุณพิงกี้สวิกาครับตั้งคำถามถึงคดีแตงโม
สั้นเลยบทสรุปคือแล้วก็เครื่องหมายคำถาม
คุณบุ๋มปนัดดาครับโพสต์ถามทุกคนว่า
รู้สึกอย่างไรกับการแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโม
มีเรื่องเดียวที่เป็นเรื่องใหม่นั่นก็คือรอยแผลของคุณตังโมที่มันเพิ่มขึ้นมา
แล้วคุณบุ๋มก็บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เพราะยังมีชั้นอายการที่จะเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันยาวไปจนถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภานะคะ

อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้เดือดเหมือนกัน
คุณแต๊ง พงศกร อดีต คนรักของ คุณแตงโมนะคะ ได้รัดกุมมากแค่ไหน แล้วก็จะมีการแสดงความรับผิดชอบใน
โพสต์นี่คุณผู้ชมดูด้านล่างก่อนนะ
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอคุณแต๊ง
ใช่ค่ะเหน็บแรงเลยนะครับ
ไปถึงทนายดังที่ไปด่าคุณหญิงหมอ
ผู้มีคุณูปการณ์ต่อชาติบ้านเมืองมาหลายปีนะคะ
คุณแต๊งพงศกรเนี่ยคือซัดคดีแตงโมบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องของทนายกับแม่แตงโมสองคน
คนอื่นก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
และการทำงานของเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวน

คนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์
มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและเรียกร้องความยุติธรรม

ด่าคนอื่นหิวแสงให้ดูตัวเองก่อนไหม
รับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย

ถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิม

นี่เป็นโพสต์ของคุณแต๊งพงศกรนะคะ ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่ดาราชาวเน็ตเท่านั้นนะคะ
ยังคงคาใจในการแถลงเมื่อวานนี้

กลับมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ประเด็นของคุณแตงโมยังไม่จบนะครับ